ช่วงนี้มาคึกคักกันหน่อย เพราะว่า ใช่แล้ว
จะพาไปรู้จักกับคุณลุงคนนี้เป็นคุณลุงช่างทำรองเท้า
เขายึดอาชีพนี้มาประมาณสี่สิบกว่าปีแล้ว
วันหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าทำได้ประมาณสามคู่เป็นรองเท้า
หนังสัตว์งานฝีมือล้วนนะครับคุณผู้ชมครับ
ไปติดตามได้จากคุณยุธยาตุ้มมีครับ
มาอยู่ที่คลองสองจังหวัดปทุมธานีครับ

ที่ทำมากว่า สี่สิบ ปีแล้วนั่นก็คือทำรองเท้า

จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
อาชีพผลิตรองเท้าจากหนังสัตว์นี้

ชาวตะบนคลองสองอำเภอคลองหลวง
จังหวัดปฐุมธานีทำมากว่า สี่สิบ ปี

เพราะมีออเดอร์ไม่ขาดสาย

ไม่ว่าจะเป็นหนังหมูหนังนกกระจอกเทศ
หนังวัวแกะกวางเสือก็เคยทำมาแล้ว
แต่ส่วนใหญ่จะใช้หนังวัวนะครับ
ซื้อมาจากย่านวงเวียนใหญ่คลองเตยและสนามเสือป่า
คิดออกแบบเองกว่า สามสิบ แบบ
และทำเองกับมือจนเป็นที่ถูกอกถูกใจลูกค้า

กับการทำงานแบบนี้คุณลุงสกลบอกว่า
อาชีพนี้ไม่ใช่อาชีพในฝันเลยล่ะครับ
มีแต่คิดว่า อยากจะเป็นทหาร
นี่เป็นทหาร ทหารบก

แต่ว่าไปสอบแล้วมันสอบไม่ได้
ตอบไม่ได้ก็เลยคว้างเคว้งคว้างพวกกันเลย
ชวนไปเรียนช่างเย็บหนังราชดำเนิน
โรงเรียนช่างเย็บหนังมันจะชื่อภาษาอังกฤษมันจะชื่อว่า
หมายถึงว่า โรงเรียนเนี่ยทำเกี่ยวกับเครื่องหนังโดยเฉพาะเลย

จบมาจากโรงเรียนช่างเย็บหนังราชดำเนิน
หรือปัจจุบันก็คือวิทยาลัยศิลปหัตถกรรมกรุงเทพนั่นเอง

แต่พอทำแล้วก็รู้สึกชอบงานเครื่องหนังเป็นชีวิตจิตใจ
ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือว่ารองเท้า
โดยเฉพาะรองเท้าจะถนัดมากครับ
ทุกวันนี้แม้อายุกว่า หกสิบ ปีเข้าไปแล้ว
ยังทำรองเท้าหนังได้วันละสามคู่เป็นอย่างต่ำนะครับ
เฉลี่ยสัปดาห์ละ ยี่สิบ คู่ ก็ดูแต่ละขั้นตอน
ไม่ได้มีเครื่องมือสมัยใหม่ช่วยเลย
ทั้งตัดติดกาวเย็บด้วยเครื่องจักรถีบ
กว่าจะได้แต่ละคู่ต้องตั้งใจทำจ

ทุกวันนี้จะขายส่งให้กับร้านประจำ
อยู่ที่ตลาดโรงเกลือพระอินทราชาครับ
ราคาขายส่งอยู่ที่คู่ละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท
ถึง สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง

และเป็นผลิตภัณฑ์จากหนังสัตว์ด้วย
แต่ถามว่าคุณลุงอยากขยายตลาดอื่นอีกหรือไม่
ลุงสกลบอกว่าแค่นี้ลุงก็ทำไม่ทันแล้วล่ะครับ
มันดีมันมันก็ happy อะ
มันได้ทำงานฝีมือเสร็จปุ๊บ
มีคนชื่นชมจำหน่ายได้ขายได้
คือว่าขายทีแรกขายไม่ได้เราก็ทำให้เพื่อนๆเล่นอย่างเงี้ยนะ

ใครที่อยากจะไปชมหรืออุดหนุนสินค้าทำมือแบบนี้

ที่ถนนเรียบคลองสอง ซอยบงกฎ เจ็ดสิบเอ็ด

ของดีก็อยู่ลึกหน่อยแต่รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
ก็ต้องขอมอบเงินสนับสนุนอาชีพดีๆแบบนี้
ให้กับคุณลุงสกลได้ทำสินค้าดีๆแบบนี้ตลอดไปด้วยนะครับ

ต้องใช้งานฝีมือแล้วก็ใช้ความประนีตมากเลย
ใช่ครับใครที่สนใจก็แวะเวียนกันไปอุดหนุนเขาได้นะครับ

ไปดูกันหน่อยครับว่างานแต่งของพวกเขานั้นมีบรรยากาศเป็นอย่างไรครับ
ใส่เข้าไป เออโอเคนะครับ ต่อไปอันนี้เป็นของฝ่ายเจ้าสาวหรือฝ่ายของภรรยาที่จะมอบให้กับ
ที่นะครับนิ้วนางข้างซ้ายมือของเจ้าบ่าวนะครับเออนะครับ
เขินหน้าดำหน้าแดงเลยนะครับ
บรรยากาศการจัดงานแต่งแบบชนเผ่าของคู่บ่าวสาวชาวปากาเกยอนะครับ
สื่อถึงการวิวาให้อีกฝ่ายหนึ่งนะครับ
ซึ่งเบาสาวต่างก็แสดงถึงความขวยเขิน
แต่ท่าทางเนี่ยก็เต็มไปด้วยความสุขนะครับ
งานแต่งเนี่ยเขาจัดขึ้นที่บ้านแม่สป๊อก
ตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ถือว่าเป็นการผสมผสานระหว่างงานแบบศาสนาคริสต์
แล้วก็แบบชนเผ่า
จะเริ่มด้วยการร้องเพลงสันเสริญพระคริสต์นะครับ
จากนั้นบาทหลวงก็จะกล่าวพิธีอวยพร
แล้วก็ประกาศให้ทั้งคู่เป็นสามีภรรยากัน
ก่อนที่จะให้ทั้งคู่นั้นผลัดกันสวมแหวนแทนใจนะครับ
และนอกจากนี้ก็ผู้เท่าผู้แก่ของแต่ละฝ่ายนะครับ
ก็จะอวยพรพร้อมกับสวดคาถาภาษาปากากยอ
โดยยื่นมือไปข้างหน้าเพื่อทรงพรให้ตามธรรมเนียมนะครับ

นะคะ รู้จักกันและกันมากขึ้น ในขณะที่เขาในสิ่งที่เขายังไม่ประจักษ์แจ้งขอพระเจ้าอยู่แก่ชราภาพได้ขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเขาให้เขา

ศาสนาคริสต์กับแบบชนเผ่าของเขาเอง
เป็นงานเล็กในหมู่บ้านน่ารักนะคะ

ก็จะร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว

ก็ท่ามกลางความสุขของบ่าวสาวรวมถึงแขกเรือภายในงานนะครับ
การแต่งงานของชาวปากาเกยอนะครับจะหาชมได้ยาก
เพราะว่าส่วนใหญ่จะแต่งในชนเผ่าเดียวกัน

โดยเชิญเฉพาะชาวเขาและญาติพี่น้องมาร่วมงานเท่านั้น
และมักจะจัดงานในช่วงทำฤดูการการเกษตรนะครับ
ซึ่งเป็นอาชีพหลักของชาวปากากยอ
เพื่อความสะดวกในการจัดงานอีกด้วยครับ
เป็นอีกหนึ่งงานน่ารักนะคะที่ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
น่ารักแล้วก็มีความประทับใจมีความอบอุ่นรวมอยู่ด้วยนะคะ
เอาละครับเดินทางมาถึงช่วงท้ายของตลอดข่าวแล้ว
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ
ใช่แล้วโอ้โหได้ความรู้มากมายเลยทีเดียว
ถูกต้องแล้วนะคะวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อนนะคะ
พบกันใหม่เวลาดีแบบนี้ทุกวันอาทิตย์
เวลาบ่ายสองจนถึงบ่ายสามวันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป